ไปดูที่เหตุการณ์เด่นรอบวันกันก่อนนะครับ

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีครับ

จอดติดไฟแดงอยู่อยู่หน้ารถบรรทุกปูนครับ

รถบรรทุกปูนเร่งเครื่องออกไป
อย่างแรงแล้วก็ลากทั้งรถทั้งคน

ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ รถคันนี้บัง อ่าเนี่ยเนี่ยรถคันนี้บัง ไอ้พวกผ่าแดงเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องจับไอ้พวกผ่าผ่าไฟแดงเนี่ย เนี่ยไอ้พวกนี้ผ่าไฟแดงเนี่ย เขายังไม่ออกไง กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกสะพานสร้างใหม่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี

จอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงตรงสี่แยก
ด้านหน้ารถบรรทุกปูนซึ่งมีระยะ

รถบรรทุกปูนกลับพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้า

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
มีแผลชะกันที่บริเวณขาซ้าย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แจ้งกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพบ้านหมอควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกปูน

ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าสี่แยกดังกล่าว

และเชื่อว่าเป็นสี่แยกอาถรรพ์ที่มีผู้สังเวยชีวิตมาแล้วหลายศพ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล

บนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า
ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถบรรทุกที่ถูกชนท้ายตกไหลทาง

ดับเพลิงต้องฉีดน้ำพรมเอาไว้ป้องกันประกายไฟ
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บหนึ่งคนส่งโรงพยาบาล
คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อคันก่อเหตุระบุว่า
กำลังขับรถเข้ากรุงเทพแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ๆรถเสียหลักพุ่งชนท้ายรถพ่วงที่จอดอยู่ข้างทางสองคัน

ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักหลุดโค้ง

แล้วชนต้นไม้ข้างทางในพื้นที่บ้านหนองบัว
ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ทำให้รถพังเสียหายทั้งคัน
ภายในรถพบชายสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนต้นไม้
หลังเจ้าหน้าที่นำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลพบว่า
นายวรายุทธบุญช่วยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เสียหลักชนเกาะกลางถนนหน้ากองบิน ยี่สิบสาม
ถนนทหารในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ทำให้นายนัทพลเทศพันธ์อายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับขี่นอนเสียชีวิตจมกองเลือด
ห่างออกไปเกือบสามร้อยเมตรพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน

ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์

ก่อนที่ผู้ตายซึ่งขี่ตามหลังมาจะเสียหลักชนเกาะกลางถนน
ล่างกระเด็นตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายกับเพื่อนขี่รถกลับบ้านด้วยความเร็ว
ก่อนถึงช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์และรถเกิดเสียหลักจึงเกิดเหตุสลดขึ้น